ผีแม่ม่ายอารวาสล่าสุดนี้ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ชาวบ้านเขาภาวะผีแม่ม่ายจะมาเอาชีวิตกัน
เพราะว่าผู้ชายในหมู่บ้านเนี่ยเสียชีวิตติดต่อกันมาแล้ว
สี่ศพค่ะแน่นอนว่าตอนนี้เสื้อแดง
แขวนหน้าบ้านเลยนะคะป้องกันตามความเชื่อค่ะ
ขอนแก่นชาวบ้านเขาพากันเอาเสื้อสีแดงเนี่ยมาแขวนไว้หน้าบ้านเกือบทุกหลังเลยเพราะว่าปีที่ผ่านมาเขาบอกคนใน
หมู่บ้านเสียชีวิตติดต่อกันสี่ศพเป็นผู้ชายทั้งหมดก็เลยเชื่อว่าแน่นอนผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตนะคะ
นางนงลักษิมมาอายุหกสิบสามปีบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลแหละแต่ส่วนตัวก็กลัว
ก็เลยนำเสื้อแดงมาแขวนไว้จะได้สบายใจนะคะ ส่วนนายนครสุพรรณปลัดอำเภอชุมแพบอกว่า
ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยตื่นกลัวผีแม่ม่ายเพราะว่ามีคนตายติดต่อกัน
ก็เลยนำทั้งเสื้อทั้งผ้าสีแดงมาแขวนกันไว้บางบ้านเนี่ยทาเล็บสีแดงให้ผู้ชายก็มีนะ
บางบ้านก็เอาไม้ที่มีหนามมาแขวนไว้เชื่อว่าป้องกันผีแม่ม่ายได้
ซึ่งทางอำเภอไม่ได้ห้ามค่ะสิ่งนี้มันเป็นเรื่องความเชื่อของชาวบ้านนะคะ
ไม่ได้เกิดความเสียหายกับใครแล้วก็ทำไปแล้วสบายใจก็ทำเถอะ